รักเขามากเราก็ให้เขาหมด
เหลือแต่หยดน้ำตา
หัวใจวิวกับปรงเสียว่า
เราเกิดมาใช้เวร

ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง ดีใจค่ะ โล่งอก
คิดว่าร้องถูกหมดทุกคำไหมคะคิดว่าร้องถูกค่ะ
ถ้าเป็นอย่างที่พี่หนูวันคิดว่ามันถูกหมดพี่หนูวันจะได้ตังค์สองหมื่น
ค่ะ มามาฟังคำเฉลยกันค่ะ นะครับคุณหนูวันก็สร้างความกดดันสร้างความหวาดเสียวให้กับพวกเราได้ทุกเพลงจริงๆ
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท คุณหนูวันร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
มูลค่าสองหมื่นบาทนะครับคุณ
เสกที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
ได้ครับ
ร้องได้
ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน
รู้ว่าเขาหลอกจากสิรินทานิยากร
ทำได้พี่หนูวันตอนนี้พี่หนูวันมี

อยากจะชื่นชมในการสู้ของพี่หนูวัน

คือสู้จริงไม่เคยร้องเพลงมาก่อนแต่หลานต้องใช้ตังค์ชีวิตต้องใช้เงิน
โทรมาสู้สู้กับคิวที่รออยู่ สู้กับเนื้อเพลงที่ไม่เคยร้อง
สู้กับดนตรีที่ไม่คุ้นชินแล้ววันนี้พิสูจน์แล้วคุณผู้ชมว่าการสู้ของเธอไม่ได้สูญเปล่า
นี่คือคนที่ตั้งใจจะสู้จริงสู้ได้อย่างยอดเยี่ยมจริงพี่หนูวันเยี่ยม
ในที่สุดก็ทำได้จริงนะครับตั้งแต่ขึ้นมาครั้งแรก ขาดอีกเพลงเดียวเท่านั้นเอง
จะได้ตามเป้าแล้วเพราะฉะนั้นอีกเพลงเดียวกับอีกหนึ่งตัวช่วย
และตัวช่วยสำคัญยังอยู่ ข้ามเพลงนี้ไปเลยก็ยังอยู่นะครับ
แต่จะไม่ให้ร้องวันนี้ให้พักแล้วไปทบทวนเผื่อว่าอาจจะได้เกินเป้าที่ตั้งไว้
ถ้าไปทบทวนและสู้จริง วันนี้เราหยุดกันก่อนไหม

ตื่นเต้นหัวใจจะวายอยู่แล้ว
เอาล่ะ กลับมาเป็นกำลังใจให้กับคุณหนูวันคนนี้ใหม่นะครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตในคราวหน้า
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ
วันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ

เรียกว่าขั้นวิกฤตขั้นต้องพบแพทย์ด่วน
ความดันสองร้อยสิบห้ากลัวไหม

ป่ะ
เป็นห่วงมากตรงที่บ้านยังไม่มีอยู่
เพราะยายก็เป็นนู่นเป็นนี่
โรครุมเล้าก็ไม่รู้วันไหนยายจะจากหนูไป

สวัสดีครับ